ศึกการเมืองในประเทศกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
สัปดาห์หน้าเราจะถึงวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
แน่นอนครับเส้นทางการขึ้นไปสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของนายพิธาไม่ง่ายครับ
เพราะว่าล่าสุดนั้นมีการเริ่มใช้ปฏิบัติการที่เขาช่ำชองในการปล่อยข่าวเพื่อดิสเครดิตกันแล้ว
แน่นอนนะฮะก็มีการหยิบยกเรื่องของการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองออกมา
แต่ว่าตัวแปรสำคัญของเรื่องนี้ก็คือบรรดาสวสองร้อยห้าสิบคน
สุดท้ายจะเป็นอย่างไรติดตามในเจาะสนามการเมืองครับ
ดูเหมือนว่าเส้นทางสู่เป้าหมายตำแหน่งนายก
รัฐมนตรีของทีมพิธาลิ้มเจริญรัฐจะลำบากขึ้นเรื่อย
เมื่อขบวนการขัดขวางประชาธิปไตยเริ่มปฏิบัติการด้วยวิธีการที่ถนัดและช่ำชอง
นั่นคือการประคมข่าวให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริง
โดยเที่ยวนี้ได้ไปหยิบประเด็นมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มาเป็นเหยื่อล่อในการกำหนดเกมเพื่อสกัดดาวรุ่ง
ประเด็นนี้ตัวตึงอย่างกิติศักดิ์รัตนวราหะสวพิจิตรยืนยันชัดเจนว่า
ตราบใดที่พักเก้าไกลไม่ลดเพดานมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็จะไม่โหวตให้
นะ ไม่ไม่ต้องมา ยุ่งเกี่ยวกับตรงนี้ นะแล้วก็ไปเอาอะไรล่ะภูมิใจไทยไปเจ็ดสิบไม่ใช่เหรอ
ทุกคนเนี่ยมีความรู้สึก ใกล้ เคียงกัน เดียวกัน
ว่า พรรคก้าวไกลคุณพิธาและผู้อยู่เบื้องหลังเนี่ยไม่สมควรที่จะเป็นรัฐบาล
เพราะว่าหลายๆเรื่องนะครับ อย่างเช่นเมื่อไปแตะ
หนึ่งหนึ่งสองแล้วเนี่ยก็มีนโยบายนะครับที่เรียกว่าซ่อนรูปไว้ในการนิรโทษกรรมซึ่งเพื่อไทยก็ออกมาอ้อมแอ้มนะครับว่าแต่ไม่เห็นด้วยตรงนี้ที่จะนิรโทษกรรมนี่คือสิ่งที่สวกิติศักดิ์ไม่ไว้ใจคุณพิธาผู้อยู่เบื้องหลังและพรรคก้าวไกลครับ
เมื่อสวบางคนประกาศมาอย่างนั้นฝ่ายกองเชียร์ด้อมส้มก็ไม่ยอมน้อยหน้า
ใช้โซเชียลยื่นคำขาดเช่นกันว่าหากลดเพดานมาตราหนึ่งหนึ่งสองเพียงเพื่อหวังเป็นนายกทุกคนก็จะหันหลังให้ทันที
แต่ก็มีสวอีกไม่น้อยเช่นกันที่ประกาศที่จะยึดหลักการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเช่นเดียวกันกับปี สองพันห้า
ยืนยันหลักการเดิมนะฮะก็คือหลักการที่เสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร นะครับ
ซึ่งขณะนี้เราก็ทราบนะฮะว่าได้มีพรรคการเมืองที่ได้รับเสียงคะแนนเสียงมาเป็นลำดับหนึ่ง
แล้วก็มีการรวมกับพรรคอื่นอีกหกพรรครวมกันเป็นแปดพรรคมีเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร
ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็ยังยืนยืนยันในหลักการที่ว่าเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยน่าจะเป็นเสียงตัดสิน
สำหรับผมโดยส่วนตัวก็คือจะโหวตตามมติของสภาผู้แทนราษฎร ผมคิดว่าสวก็คงมีเกณฑ์อยู่ในใจนะครับ
หลักคิดหลักการที่ท่านมีอยู่ในใจนะฮะเพียงแต่ว่าผมใช้หลักการนี้แล้วก็ไม่ต่างจากปีหกสอง นะครับ
ปี หกสอง เราก็เลือกผู้ที่รวบรวมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรได้ใช่ไหมครับ ปีนี้ก็ไม่มีเหตุผลที่จะใช้หลักการอื่นไงฮะ
อย่างไรก็ตามในซีกฝั่งก้าวไกลยังเชื่อมั่นว่าสวส่วนใหญ่จะเคารพเสียงประชาชน
เพราะหากมีความตั้งใจจริงที่จะฉุดดึงประเทศให้หลุดพ้นจากการติดลมมาเก้าปีก็ต้องไม่สร้างเงื่อนปมเพิ่มเข้าไปอีก
แต่หากว่าในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้การโหวตนายกยังไม่ประสบความสำเร็จ ทิมพิธาจะยังได้รับโอกาสอยู่เช่นเดิม
ตามที่นายวันมุธมัธนอมธาประธานสภาได้กำหนดวันโหวตใหม่ไว้เบื้องต้นคือวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม
ส่วนจะโหวตอีกกี่ครั้งก็แล้วแต่สถานการณ์แต่ขึ้นอยู่กับจำนวนคะแนนเสียงที่ได้รับ
วันนี้ประเทศไทยเหมือนคนป่วยหนักที่นอนอยู่ในห้องฉุกเฉินรอหมอมาตรวจอาการเพื่อเร่งรีบในการรักษา
แต่กลับถูกบุคลากรในหน่วยงานพยายามจะกีดกันและขัดขวางไม่ให้รักษาคนไข้อ้างว่าเป็นหมอมือใหม่หัวรุนแรงยอมรับไม่ได้
ถ้าเป็นเช่นนั้นประชาชนคงตั้งคำถามว่าคนเหล่านั้นยอมรับการยืนดูคนป่วยค่อยๆสิ้นลมไปต่อหน้าต่อตาโดยไม่ยอมให้หมอรักษาเช่นนั้นหรือ
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน